ว่ากันด้วยเรื่องของการทำมาหากินการสร้างอาชีพสร้างรายได้
วันนี้ผมมีหนึ่งอาชีพมาฝากเลี้ยงแล้วได้เงินจริง
อย่างการเลี้ยงหนูนะครับ
ติดตามกันเลยกับช่วงคุณชนะอยากเล่า
นี่เลยต้องคนนี้ครับเลี้ยงหนูแล้วสร้างรายได้จริง
กับสิบเอกธนกรไพรศาลอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นข้าราชการทหารสังกัดค่ายเอกาทศรส
ตะบนอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เขานะดัดแปลงพื้นที่โรงจอดรถข้างบ้านพักทหารของเขานั่นแหละ
โอ้โหเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงหนูนาครับ
ทำตรงนั้นประมาณสักสามสิบวงบ่อได้
แล้วยังไงรู้ไหมไม่ได้เลี้ยงอย่างเดียว
แปรรูปด้วย
นี่เขามีชื่อแบรนด์ของเขานะว่าสองหนูนามาเฟีย
น่ารักนะคุณธนกรเล่าให้ฟังอีกนะฮะ
อยู่มาวันหนึ่งเขาบอกว่าอยากมีรายได้เพิ่มนอกเหนือจากเงินเดือนข้าราชการ
วันหนึ่งก็ไปเจอชาวบ้านก็จับหนูนาใส่กรงขายเลย
คิดว่าเอาเลี้ยงหนูนาดูไหม ด้วยความที่เขาก็ชอบทานอยู่แล้วด้วย
เริ่มจากการศึกษาหาข้อมูลนะครับแล้วดูสิครับการแปรรูปของเขา
ทำเป็นหนูนาอบโอ่ง ใช้โอ่งแต่ของเขาใช้ถัง

ถูกต้องฮะเขาบอกว่าเอางี้การเลี้ยงหนูนาเนี่ยก็ประสบปัญหาอย่างหนึ่ง
เพราะว่าเอาจริงนะคนที่ทำอาชีพนี้ก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน
แต่ต้องรู้จักปรับตัวอย่างที่ผมบอกครับแปรรูปมันซะเลยนะครับ
ทำให้สินค้ามีความหลากหลายเขาบอกว่าเอาถังสองร้อยลิตรเนี่ยมาทำเป็นการอบหนูนาอย่างนี้
แทนการย่างหรือการอบโอ่งแล้วนี่นี่โอ้โห มีแบบเป็นแพ็คศูนยากาศ
ซิลอย่างดี เขาบอกว่าเคล็ดลับสูตรเด็ดคือเขาเนี่ยนะฮะเอาหนูเนี่ยไปหมักอย่างดีก่อนที่จะไปเอาเข้าถังเพื่ออบมันนะฮะ
รสชาติเป็นไงมันหอมหนังกรอบเนื้อในนุ่มอร่อยแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้
และด้วยความที่ว่าตัวเขาเองชอบทำกับข้าวเขายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอ
คือ ว้าว ผัดเผ็ดหนูนา อร่อยเด็ดสุดๆเขาบอกว่าทำนะตอนแรกแจกจ่ายให้เพื่อนๆข้างในเนี่ยได้ ทานกันในค่าย ค่ะ
เป็นไงเป็นไง โอ้ติดอกติดใจกันเป็นแถว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันทำขายเถอะ สิบเอกธนกรทำขายเถอะ
เขาก็ทำขายจริงเอาล่ะอยากกินอยากทานอยากลองอยากดูหรืออยากจะเรียนรู้แล้วอยากเลี้ยงหนูนานแล้วรวยแบบพี่เขา
ทำยังไงก็ติดต่อสอบถามไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้นี่
จดเอาไว้หรือถ่ายรูปเอาไว้ได้เลยนะครับส่วนใครอยากจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลักษณะเป็นอย่างนี้
ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวราคาหกร้อยหนูสดทำเรียบร้อยไซส์สองตัวหนึ่งกิโลกรัมราคาหนึ่งร้อยเจ็ด
หรือว่าจะเป็นหนูนาย่างราคากิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบผัดเผ็ดหนูนาอยากกินง่ายๆกินกับข้าวได้เลยอุ่นเข้าเวฟกิน
ก็ขนาดกล่องละ๑๕๐กรัมเนี่ยราคาห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
โทรถามหรือเข้าไปส่องในเฟซบุ๊คแล้วกันนะ
บอกเลยว่าได้ทานแล้วจะติดใจ สั้นนะคะ